สำหรับในวันนี้มุมมองภาพรวมการลงทุนทิศทาง
มองต่อไปวางแผนยังไง

ก็ตลาดหุ้นไทยนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหอยู่ในแดนลบ

ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่จุดหกหก จุด
จริงต่ำกว่าแนวรับที่พี่เอกเคยบอกไว้ใช่ไหม
สัปดาห์ที่แล้วเราให้ไว้เท่าไหร่ฮะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ

นะครับ วอลุ่มตลาดโดยรวมเทรดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่าล้าน นะครับอืมครับ
ก็ยังต่ำค่าเฉลี่ยในปกตินะครับ
เมื่อวานนี้นักทุนต่างชาติซื้อสุทธินะครับ สี่ร้อย กว่าล้าน
สลับกันขายกับนักลงทุนสถาบันอีก สี่ร้อยสิบ กว่าล้านนะครับ
รู้สึกว่าสองเจ้านี้เริ่มสลับกันเล่นนะ นะครับ
ตลาดหุ้นนี่อยู่ในแดนลบตลอดนะทั้งวัน เมื่อวานนะครับ ครับ ใช่
เพราะว่าในโซนของบ้านเรานี่ดูไม่ค่อยมีปัจจัยอะไรใหม่ใช่ไหมพี่เอก

ดูสภาพแล้วเป็นยังไงตลาดหุ้นบ้านเรา
ถือว่าตลาดเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบมากนะครับ
แล้วก็จริงๆวันนี้เรามีเตรียมสไลด์มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ในเรื่องของตัวมันจะเป็นราคาน้ำมันดิบนะครับ
รวมถึงผลประกอบการในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

แล้วก็รวมถึงกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ด้วย นะครับ
แต่กลุ่มแบงค์ออกนี่เมื่อวานนี้กลุ่มที่นำลงนะ

สองกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ปรับตัวลงค่อนข้างเยอะในสองกลุ่มนี้

ครับ กลับมาดูต่างประเทศหน่อยนะครับ
ต่างประเทศตอนนี้นี่ทางด้านอเมริกาหรือทางรัฐทางฝรั่งเศสก็ยังมีปัจจัยอยู่เล็กๆเนืองๆนะ

แต่เมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นดาวโจรนี่ปิดบวกนะ

โอ้โห ทางอังกฤษก็ปิดบวกกว่าเป็นร้อยนะครับนิกเกอิก็บวกเป็นร้อยนะครับ
ฮังเซ็งก็บวกนะโอ้โหบ้านเรานี่นิ่ง แปลกดีนะ

ต้องดูวันนี้นะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เมื่อวานมีตัวเลขตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัวเลขการส่งออกของตลาดของบ้านเราของบ้านเรานะครับของบ้านเรา

สอง นะ โอ้โหนี่สูงกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดนะเนี่ย
ที่คุณคำเขาบอกเขาจะคัดเราใช่ไหม
ของเราบวกสวนเลย นะครับขยายตัวขึ้น มานะครับครับอืม
กลุ่มที่นำหลักเลยนะครับก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ยาง

แล้วก็ยางพารานะครับส่งออกก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
แผงวงจรไฟฟ้านะครับ
และสุดท้ายก็คือเคมีภัณฑ์ ดีทีเดียว นะครับ อืม ครับ
กลุ่มเกษตรก็ไม่แย่นะบวกไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ
สินค้าเกษตรนะครับ ก็เราอยากส่งอาหารออกไปใช่ไหมพี่นะครับ ครับ
อุตสาหกรรมอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
พวกนี้คือค่อนข้างดีนะครับในกลุ่มที่ผ่านมานะครับ

ก็คือยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องการส่งออกนะครับ
ก็คือกลุ่มทองคำยังไม่เยอะมากนะครับ

อัญมณีก็ดูปรับตัวลดลง นะครับ อืม
รถยนต์และส่วนประกอบก็ยังไม่ดี เท่าไหร่ นะครับยังไม่ ดีใช่ไหมครับ

การส่งออกของบ้านเรานี่ถือว่าเป็น หัวใจหลักอีก ตัว หนึ่งนะใช่ถูกต้องครับ

เราก็จะได้เงินกลับมาเข้าประเทศนั่นเอง
นี้มาดูในฝั่งที่กลุ่มที่เราคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์แล้วกันนะครับ
ในการส่งออกนะครับเราคิดว่าพวกกลุ่มอาหารเนี่ย
ที่เน้นการเขาเรียกว่าส่งออกพวกธุรกิจไก่เนี่ยนะครับน่าจะได้ประโยชน์จากที่ผ่านมา
ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของตัวไข้หวัดนกใช่ไหมฮะ ครับผม
แล้วก็เรื่องในเรื่องของทางฝั่งทางโซนลาตินอเมริกาเนี่ยนะครับ
ที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยนะครับทำให้ในเรื่องของการส่งออกไก่บ้านเราเอง
คิดว่ามันจะเป็นกระตุ้นนะครับยอดขายให้ให้ให้
ดีขึ้นนะครับ วันนี้พี่เอกเอาสไลด์อะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้าง
ได้ครับ ในส่วนของสไลด์เองนะครับก็จะมีเรื่องตัวราคาน้ำมันดิบ
ซึ่งที่ผ่านมาโหราคาน้ำมันเนี่ยมันมีการปรับตัวลงไปค่อนข้างลึกทีเดียว
เรามีชาร์ตมาให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยราคามีการปรับตัวลงมาประมาณสัก ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ
เขามีการผลิตตัวน้ำมันหรือออกมาค่อนข้างเยอะเลย
เราเห็นเรื่องตัวแท่นขุดเจาะน้ำมันตอนนี้

ส่วนทางอเมริกานี่เริ่มกลับมากระเตื้อง

นะครับ เดือนหน้า ในเดือนหน้า วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภา
เพราะว่าถ้าเกิดทางอเมริกายังผลิตออกมาอีก
อาจจะบอกว่าฉันจะลดกำลังผลิตไปเรื่อยหรือเปล่า

หรือจะทำยังไงต่อนะครับต้องติดตามนะครับในกลุ่มของราคาน้ำมัน
ใช่ครับ นะครับสไลด์ถัดไปมีอะไรบ้างครับพี่เอก ครับแล้ว
ก็ตัวชาร์ตราคาน้ำมันแล้วกันฮะเอาเป็นว่า

นะครับสไลด์ถัดไปจะเป็นเรื่องของสรุปผลประกอบการนะครับของกลุ่มธนาคาร
ทำให้แบงก์เนี่ยต้องมีการเขาเรียกว่าเพิ่มสภาพคล่องแล้วก็ตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะครับ

นะครับผลประกอบการดีกว่าคาด แล้วก็จ่ายปันผลค่อนข้างดีด้วยนะ ดีกว่าคาด

นะครับยังค่อนข้างทรงๆค่อนข้างไปทางต้องตั้งเยอะเหมือนกันนะ

ไปจะเป็นในเรื่องของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์

จากสไลด์เห็นได้ว่าโหติดลบกันซะเป็นส่วนใหญ่เลย
นะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มเหล่านี้

ในกลุ่มของอสังหาดูไม่ดีกันทั้งหมดเลย

ดูไม่น่าสนใจนะครับ พี่เอกมีหุ้นแนะนำไหมวันนี้
จริงวันนี้ขอดูในเรื่อง แนวรับของตลาดก่อนนะครับ
ถ้าตลาดในสัปดาห์หน้าเนี่ยกลับมายืนได้เนี่ยครับ
เราอาจจะมีหุ้นมาเลือกท่านผู้ชมได้ดูกันว่าหุ้นตัว ไหนบ้างที่น่า สนใจ อ่า ใช่ถูกต้องครับ ใช่ใช่ครับ อ่าอาจจะพักก็ได้นะ ไม่ต้องรีบลงทุนนะ ครับช่วงนี้นะครับรอก่อนได้นะครับเพราะว่า งบกำลังจะออกของ คิว หนึ่ง เกือบทั้งหมดนะครับ ครบถ้วนไหมครับพี่เอกขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลย ครับ ครบถ้วนครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เอกแล้วก็พี่เน็ตด้วยนะครับ ติดตามได้เป็นประจำครับ คุณผู้ชมครอบครัวบัวหลวงอีก
Econ Index นะครับก็จะสรุปภาพรวมการลงทุน